แต่คนขับจะขับได้ขับได้ยังไงคุณผู้ชม
ขวัญเชอรี่ดูดิ ขับได้ยังไงอะ เนี่ย ทำไม ไหน โคตรเสียว โอ้โห
อะไรวะเนี่ย เขาสูบบุหรี่มั้ง แล้วแล้วทีนคืออะไรอะ นี่คือ
ไร แล้วในรถเขามีต้นไม้เต็มไปหมดเลยอะ เฮ้ยขวัญ รู้จักเหรอเห็น
เขาโบกมือให้เองอะ ไม่เออพี่พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดคะอันนั้นไม่ใช่มือค่ะพี่ อันนั้นอันนั้นเป็นเท้าค่ะพี่ เอาเหรอ
เท้าเนี่ยดูลักษณะเป็นเท้าขวา
แล้วออกมาอยู่ข้างหน้าข้างนอกเลย

อ๋อ เขาชื่ออาซ่ง

นี่ฮะคนเขาถ่ายคลิปมาคุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหม

กลัวไม่ได้กลัวอะไรไม่ได้กลัวพี่เขากลัวรถคันอื่นด้วย

คอมเมนต์นะครับบอกว่ารุ่นนี้มีระบบออโต้ไพลอตนี่เป็นคนคนตลกนะ

แต่นะครับ คุณดูร่องรอยอารยธรรมบนรถคันนี้ก่อน เออ
เออไฟท้ายไปไหนวะน่ะกันชนหลังไปไหนวะน่ะ เออ ทะเบียนมีไหมเหอะ
บางคนบอกว่านี่ลอยอะไรจะทำอย่างนี้น่าจะผ่านประสบการณ์มาเยอะ
บางคนสงสัยว่าใช้ขาไหนเหยียบคันเร่ง

จะบอกว่าเป็นคนถนัดซ้ายเหรอ?

พี่เบิร์ตหรือว่ามันมีคนอยู่อีกเบาะข้างแล้วยกขามา

แต่ยังไงก็ตามอย่าขับแบบนี้นะครับ
ตำรวจผ่านไปได้ไงเนี่ยขนส่งผ่านไปได้ยังไงนะครับ